ขณะเดียวกันลุงตู่ก็จะสั่งทางทหาร
ไปเคาะประตู รายบ้านเลยเพื่อจะมีการตรวจโควิดอีกสักทีนะครับ เคาะประตูเลย
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเรื่องนี้แต่เรื่องใหญ่มากเลยของวันนี้ก็คือ

ที่สัปดาห์ที่แล้วบอกมันมาทะลุหมื่นแล้ว
รอบนี้ หนึ่งหมื่น กับอีก แปดสิบสอง รายตาย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คนแล้ว อันเนี้ย
วันนี้คือวันที่หกแล้วเอาไม่อยู่ฮะตัวเลขรุนแรงเหลือเกินนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้หลังจากที่ตัวเลขเป็นแบบนี้สคบสบคเขาก็มีการหารือกัน
เมื่อวานนี้ลุงตู่เข้าธรรมเนียบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่แน่ยังไม่รู้นะยังไม่มีการเคาะอย่างเป็นทางการแต่เตรียมที่จะมีการเคาะแล้วนะฮะ
ที่แน่เนี่ยชนบุรีอาจจะต้องอยู่ในล็อตใหม่ด้วย

เพราะว่าตัวเลขคนติดเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันสูง

ล็อกเก่งแต่ล่าไม่เก่งล็อกล็อกดาวน์เก่งแต่ล่าไม่เก่งคืออะไร
ล่าวัคซีนคุณภาพดีมาให้พี่น้องประชาชน
เรื่องอย่างนี้ทำไมมันไม่ฮึดอัดฮึดฟัดไม่เก่ง

แต่อีกเรื่องหนึ่งที่สอบคอเมื่อวานนี้คุยกันคือไฟเขียว
ไฟเขียวให้มีการฉีดวัคซีนแบบสูตรผสม

ลุงตู่จะมีการสั่งต่อเนื่องให้เหล่าทัพ

เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วเสนารักษ์

คือทหารเจ็บตรงนู้นทหารพยาบาลต้องไปตรงนู้นด้วย

ไปดูแลประชาชนคือไปตรวจโควิด

จะไปถึงบ้านเองมีผลเมื่อไหร่
เริ่มเลยแต่ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ

เคาะเมื่อวานนี้ก็ให้มีการเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้
เบื้องต้นจะเป็นหนึ่งร้อยชุด
ของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะมีปฏิบัติการ

ส่วนตัวเลขวัคซีนเป็นยังไงบ้าง

ส่วนตัวเลขภาพรวมของทั้งประเทศ
ฉีดไปแล้วสิบสามยัง

เป็นเข็มสองเนี่ยสามล้านกว่านะครับ

เหลืออีกเพียงหนึ่งร้อยหกสิบแปดวัน

หลายคนบอกว่ายังประวัติอีกแล้วสุประโชค

ได้มีการตัดหรือ ถอดนี่ไง

อย่าไปโกรธเขานี่ความจริง
ความจริงมาคุยกัน ค่ะถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลขเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะคะ

เขามีการเอาตัวเลขมากางเลยนะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่

อัตราประชากรหนึ่งร้อยคนเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่ มันสูง

เมื่อก่อนเราเคยพูดว่าไทยเนี่ยคืออินเดียสาขาสอง
ไม่ใช่นะคะเรานำหน้าเข้าไปแล้ว
ส่วนหนึ่งเราโดนเรื่องของการฉีดวัคซีนที่มันน้อย

แต่กระทรวงการต่างประเทศบอกว่าก็ไม่รู้จะประวัติยังไงนะครับ
ก็เป็นเรื่องของตัวเลขจริงนะฮะ

คำนวณจากสัดส่วนประชากรคือเรามีคนติดเชื้อเนี่ยเกิน เจ็ดสิบห้า ราย

คุยไปคุยมามันเกินอยู่แล้วกับเหตุการณ์นี้

หน้าที่ของไทยคือต้องสู้ต่อไปกับสถานการณ์โควิดแบบนี้ฮะ
ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามข่าวรายวันนะคะ
ว่าจะมีมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะฮะ